สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน วันนี้เรามาที่โรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยาครับผม
เป็นมัธยมแบบที่บูรณาการมีการ
ดนตรีด้วย ซึ่งตัวเก่งก็เป็นคนที่เอ่อเล่นดนตรีนะครับ ก็อยากจะมาให้แรงบันดาลใจกับน้องๆครับ
ก็คิดถึงตัวเองตอนเด็กๆครับ คิดว่าตอนเด็กๆ เราก็เคยเป็นเด็กคนหนึ่งที่รักดนตรีครับ
แล้วเราก็เชื่อว่ากิ่งเป็นคนที่คลุกคลีอยู่กับตรงนี้
แล้วก็เราอยากจะมามอบประสบการณ์
เพราะเราเชื่อว่าน้องๆที่เรียนดนตรีบางทีเขาก็มีท้อ
มีมีถอยหรือว่ามีมีเป๋กันบ้าง
ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์บางอย่าง
น่าจะเกิดประโยชน์ให้กับหลาย ๆ คนได้

ยกมือขึ้นโอเค

ตอนนี้น้องสมมุติน้องยังมหนึ่งใช่ไหม

น้องจงตั้งใจมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ

เราจะยืนหยัดในความฝันของเราได้นานแค่ไหน

หรือต่อให้ ยี่สิบ คนไม่เชื่อในตัวเรา

โอ้รู้สึกดีครับได้เจอเจอน้องๆ
แล้วก็รู้ว่าแต่ละคนก็คือมีดนตรี

ก็เชื่อว่าวันนี้น้องๆน่าจะได้แรงบันดาลใจจากเราไป

พี่เก่งเขาทำให้ผมแบบว่าได้แรงบันดาลใจ

ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะเล่นดนตรีได้ดีนะครับ

จงใช้พรสวรรค์ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
และจงใช้พรแสวงในการ support วัตถุดิบของคุณ

แต่จงเอาความรักของคุณเนี่ย